ตำรวจเนี่ยได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดไปจับพ่อค้า ครับ
ที่มีการลักลอบขายสัตว์ป่าคุ้มครอง
แล้วเขาก็สั่งซื้อกันผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์นั่นเองนะคะ
โดยกำลังเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายพร้อมด้วยนายบำรุงรัฐพลอยดำ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์
ก็ได้ร่วมกันจับกลุ่มนายเอกรัฐวงสวัสดิ์ค่ะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไปสืบทราบมาได้ว่า
นายเอกรัฐไปลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครอง
เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดสัตว์ป่าของกลางได้จำนวนมาก

แบ่งเป็นอีเห็นหรือว่าชะมดเนี่ยยี่สิบแปดตัว
นกขุนแผนหรือว่าสาลิกาดกสี่ตัว
แล้วก็นาคเล็กอีกจำนวนนึงนะคะ
ทั้งหมดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
เบื้องต้นค่ะจากการสอบสวนเนี่ยตำรวจก็ทราบว่าสัตว์ป่าทั้งหมดนี้
ถูกลำเลียงมาทางรถทัวร์โดยสารจากทางชายแดนภาคใต้
โดยนายเอกรัฐผู้ต้องหาเนี่ยนะคะจะนำสัตว์ป่ามาใส่กรงพัก

ก่อนที่จะส่งขายต่อให้กับลูกค้าที่อยู่ในภาคกลาง
แล้วก็มีการติดต่อซื้อขายกันผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์
ซึ่งผู้ต้องหาได้ลักลอบทำมาระยะหนึ่งแล้ว
เพราะว่าเห็นว่ารายได้ดีกำไรดี
ตำรวจภูทรเมืองพัทธลุงก็เลยดำเนินคดีกับนายเอกรัฐนะคะ
ข้อหามีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง
ค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนของกลางที่มีการตรวจยึดได้
เจ้าหน้าที่จะนำส่งไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทธลุง

เพื่อทำการอนุบาลสัตว์ให้มีความแข็งแรง
แล้วก็ส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ